ตรงนั้นน่าจะข้ามไปเกาะล้านใครเคยนั่ง
สปีดโบ๊ทข้ามไปเกาะล้านคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยคราวนี้
นี่ยกพวกตะลุมบอลตีกันยับเลยมันเกิดอะไร
ขึ้นน่ะเกี่ยวกับการแย่งนักท่องเที่ยวเหรอหรือยังไง

พี่เบิร์ตเนี่ยเป็นคนไทยเป็นนักท่องเที่ยว
ดอมเป็นต่างชาติแล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
คิดในใจกันว่าอะไร กลับกรุงเทพดีกว่า
กลับกรุงเทพดีกว่าไปเที่ยวแล้วก่อนร้านเนี่ย
ที่อื่น ที่อื่นมีให้เลือก นี่ไง
นี่ไงพอเจอสภาพแบบนี้ปั๊บอะแต่ละคนก็แบบ
นี่คือเป็นโชว์ที่จะโชว์นักท่องเที่ยวเหรอ?
โชว์แบบมวยไทยเหรอไม่ใช่ไง
เหตุการณ์ตะลุมบอลแบบนี้ไม่ใช่โชว์ต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะ
พนักงานเรือสปีดโบ๊ทสักยี่สิบคนได้มาตีกันตรงนี้
ท่าเทียบเรือแหลมบาลีไฮที่พัทยาใต้บางละมุงชนบุรี

นักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติที่กลับมาจากเกาะล้าน
ก็ตกอกตกใจนี่เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานเลย
แล้วตำรวจก็เลยนำกำลังไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ
ทั้งสองฝ่ายหายไปหมดแล้วแยกย้ายไปหมดแล้ว

ทีนี้สี่คนเป็นใคร

แล้วตำรวจก็คุมตัวฝ่ายคู่กรณีได้สองคน

ในบอยเนี่ยเป็นฝั่งคนเจ็บนะฝั่งหนึ่งในสี่นะ
เล่าให้ฟังบอกว่าผมโดนรุม
ก่อนหน้านี้ฝั่งเด็กเชียร์ลูกค้าลงเรือสปีดโบ๊ทของบริษัทเนี่ย
มีปัญหากับเด็กเชียร์ลูกค้าลงเรือของอีกบริษัทหนึ่ง

ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องแย่งลูกค้าไม่ใช่เรื่องตัดราคา
แต่เป็นเรื่องความขัดแย้งระหว่างคนนั่นแหละพี่

ไม่ใช่แย่งลูกค้าแต่ราคาไม่ใช่แต่ว่าหมางกันส่วนตัว

นางสาวชะลิดาเนี่ยลองฟังเธอหน่อยค่ะ
มันเป็นปัญหาส่วนตัวจริงหรือเปล่าลองฟังค่ะ
คือมีปัญหาทุกวันด่ากันทุกวัน
เขาจะด่าเรานะเราเนี่ยนั่งอยู่ที่เต็นท์ทุกวัน
เขาก็จะแขวะเราทุกวันลูกน้องเราเดินผ่านเนี่ย
สมมุติเราขายไป ร้อยห้าสิบ กับ ร้อยห้าสิบ

ถามว่าคนไหนจะไม่ทะเลาะกันอะถูกไหม

แต่มันครั้งมันเหลืออดแล้วอะเข้าใจป่ะแบบมันเยอะอะ
ให้ฟังทั้งสองฝ่ายฝั่งคนเจ็บกับฝั่งตรงข้าม
อย่างหนึ่งที่ตรงกันก็คือการพูดจาไม่ดีใส่กัน
ถูกป่ะแต่ฝั่งคนเจ็บบอกว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องแย่งลูกค้า
แต่เมื่อกี้ฝั่งนายจ้างอีกฝั่งนึงน่ะ
เขาบอกว่าขายตัดราคาขายตัวขึ้นเรือสปีดโบ๊ท
แบบตัดราคากันและพูดจาไม่ดีด้วย
ทีนี้ค่ะตำรวจยังไม่ได้ดำเนินคดีกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ
เดี๋ยวต้องนัดมานัดมานัดในจ้างทั้งสองฝ่ายมา
นัดตัวแทนเรือสปีดโบ๊ทมามาคุยมาเคลียร์
มันไม่ใช่แค่การแก้ไขปัญหาณเหตุการณ์วันนี้ไงคุณผู้ชม
มันต้องมองไปถึงระยะยาวเพราะว่าเขาก็ยังทำธุรกิจอยู่คู่กันแบบนี้อยู่
จะทำยังไงไม่ให้มีปัญหาทะเลาะกันอีกในอนาคตด้วยนะคะ
โอ้โหแล้วนี่ก็ใช้กำปั้นแก้ปัญหาเนี่ยนะ
ใช่ อายกันไหมล่ะฮะ